ออกมายอมรับตรงเลยนะว่าเธอนั้นเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ตั้งแต่เด็กแล้วคุณผู้ชมค่ะเธอบอกว่านับครั้งไม่ถ้วน
บอกอย่างนี้เลยบาดแผลทางใจทำให้เธอต้องไปปรึกษาจิตแพทย์อยู่บ่อยครั้งค่ะ
จนถึงขั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่เปิ้ลนั้นไม่กล้าแต่งงาน
ไม่กล้าใช้ชีวิตร่วมเตียงกับใคร
เพื่อเอาชนะใจเพศผู้ชายที่เคยสร้างปมชีวิตให้กับเธอในอดีตค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงที่เราโดนละเมิดจริงตอนเด็ก

จะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่นะคะ

โดยที่เราเองก็ไม่เคยเจอเขามาก่อน

แล้วก็ลืมตามาแล้วเขาก็เปิดกางเกงของเขา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โชว์วัยวะเพศของเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในใจเราคิดแค่ว่าอยากเช้าแล้วอยากเช้าแล้ว

จิตแพทย์ก็บอกว่าการที่ผู้หญิงเซ็กซี่เนี่ย
ก็เป็นเหตุมาจากเด็กโดนละเมิดทางเพศ

เหมือนกับว่าเขาเคยโดนผู้ชายกระทำแบบนั้นโตขึ้นมา
เคยออกมาติงว่าพี่เปิ้ลไอรินชอบแต่งตัวโป๊
กลายมาเป็นเป้าของผู้ชายที่เข้ามาลวนลามเธอ
แล้วก็อยากให้เธอหยุดนุ่งน้อยห่มน้อยสักที
เปิ้ลเลยขอสวนกลับแบบแซ่บซีดเลยค่ะไปฟังค่ะ
มีสอสอคนหนึ่งก็บอกเปิ้ลชอบโชว์
แล้วก็บอกว่าการโชว์เนี่ยมันทำให้เปิ้ลเองเนี่ยต้อง ทำให้เกิดการ ละเมิดทางเพศ

ถ้าเปิ้ลหยุดโชว์สักสองเดือน
สองเดือนคือเปิ้ลเรียบร้อยสองเดือนเต็มเลยนะคะ
เพื่อไม่ทำอาชีพของเปิ้ลเนี่ย
แล้วถ้าช่วงสองเดือนยังมีการละเมิดทางเพศอยู่
คุณสอสอเองที่มาว่าเปิ้ลชอบโชว์เนี่ย
เขาก็ต้องเลิกอาชีพของเขานะคะเลิกอาชีพของเขานะคะ อุ๊ยตายแล้ว no comment นะคะก็ตามนั้นเลยค่ะ